เขาห้ามแล้วเรื่องของประทัดแต่ก็ยังมีไง
พวกที่แบบฝ่าฝืนเนี่ยนะคะคือจุดประทัดอยู่บนสะพานใช่ไหม
แล้วโยนไปริมแม่น้ำปิง พอมันบุ้มบ้ามมันตุ้มตามขึ้นมา อ่าฮะครับ
คนก็สะดุ้ง หมาแมวก็สะดุ้งวิ่งพุ่งเลยค่ะครับ
เมื่อกี้ข่าวเมื่อกี้ชาวบ้านบ้านริมน้ำต้องทำใจ
แล้วข่าวนี้นี่คือต้องทำใจไหมคะเนี่ยคุณผู้ชม
โอ้โหทำใจสิฮะเสียงมันดังปุ้งปั้งปุ้งปั้ง
แล้วจุดทำไมจุดลงน้ำทำไมแต่เสียงมันดังมันก็อันตรายเหมือนกันนะคุณ

วัยรุ่นวัยคึกขนองนี่จุดจากสะพานโยนไปแม่น้ำปิงอะค่ะ
ตรงนี้ที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะแล้วเสียงมันก็ตุ้มตามบึ้มอยู่ต่อเนื่องแบบนี้

ผู้เท่าผู้แก่นะที่นอนอยู่นี่สะดุ้งตื่นตกใจหมาแมวก็วิ่งหนีไปหมดนะคะ

นี่คุณหมามันเอ๊ะคนเจ้ามนุษย์นี่ทำอะไรกันเสียงดังจัง
เดี๋ยวดูตอนตอนปุ้งปั้งขึ้นมานะ เดี๋ยวมันวิ่งหนีเลย
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ทำไงคะชาวบ้านเขาบอกเขาทนไม่ไหวเหมือนกัน
ก็ตะโกนสิเอ้ยทำไรไล่ไปไปไป ทีนี้กลุ่มพวกนี้เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปค่ะ
มีชาวบ้านเขาตะโกนอยู่นิดนึงทำไรเอ้ยอย่างเงี้ยเสียงพี่ผู้ชายที่ถ่ายนะฮะ
แล้วที่ชาวบ้านเขาทนไม่ไหวนะโทรแจ้งตำรวจเลยค่ะให้ตำรวจมาจัดการซะที
เพราะว่าก่อนหน้านี้จังหวัดเองเขาก็ประกาศห้ามแล้วห้ามจุดประทัดยักษ์นะ
ช่วงลอยกระทงถ้าเกิดใครฝ่าฝืนมีความผิดนะแต่กลุ่มนี้ไม่กลัวเลย
ออกตะเวนจุดประทัดปลาประทัดในคืนลอยกระทงแบบนี้นะคะ ครับ